เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสี่ เมษา
ซึ่งความคืบหน้าในเรื่องนี้เมื่อวานค่ะช่วงกลางคืนเนี่ยนะคะผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยก็ได้เข้ามอบตัวกับตำรวจแต่ตอนมามอบตัวกับตำรวจเนี่ยยังปากแข็งอยู่ยัง ปฏิเสธอยู่นะคะแต่ตำรวจก็มีหลักฐานต่างๆไม่ว่าจะเป็นพยานอืม
แล้วก็ยืนยันว่านี่คือผู้ต้องหาที่ลงมือยิง
โดยเมื่อช่วงกลางคืนที่ผ่านมานะคะประมาณสามทุ่มครึ่ง
นายผาดโผนเทียมเมืองหรือว่าในดุ่ยอายุห้าสิบสามปี
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดเพชรชบุรี
ในคดีใช้อาวุธปืนยิงในชั้นพรมนวลละออง
หรือว่าตามิ้มอายุหกสิบแปดปี
เสียชีวิตอยู่บนที่นอนในเพลิงพักข้างคอกวัว
ริมถนนคันคลองชลประธานสายสาม
ที่อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรชบุรี
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นตอนประมาณบ่าย
ของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา
ล่าสุดก็คือเมื่อคืนนี้เขาได้เข้ามอบตัวแล้วนะคะ
พลตำรวจตรีเทียนชัยคามปโส
ผู้บังคับการตำรวจภูทรเพชรชบุรี
และพันธุ์ตำรวจเอกเชิญพรายมี ผู้กำกับการสภบ้านลาด ก็ได้
ผู้ต้องหาได้มอบตัวที่สพบ้านลาดนะคะ

แต่ว่าพนักงานสอบสวนเขาก็มีหลักฐานเชื่อมโยงไปได้
ว่านายผาดผลหรือว่านายดุ่ยเป็นคนก่อเหตุ
มีทั้งกล้องวงจรปิดมีทั้งพยานบุคคลที่เห็นเหตุการณ์
โดยได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

มีอาวุธปืนติดตัวและไม่มีความจำเป็นเร่งด่วน
สมควรแก่พฤติการและยิงปืน
ซึ่งใช้ดินระเบิดในเมืองหมู่บ้านและที่สาธารณะโดยใช่เหตุนะคะ
โดยผู้กำกับการตำรวจเพชรบุรีก็เปิดเผย
บอกว่าผู้ต้องหาคนนี้ในดุ่ยเขาเคยมีคดี
เป็นคดีปล้นทองที่หลังโรงพยาบาลสิริราช
ตอนนั้นที่ก่อเหตุได้ทองไป สามสิบห้า บาท
แล้วก็โดนสารสั่งจำคุกมาแล้ว
รวมถึงยังมีคดีอาวุธปืนผิดมือ
ท้องที่จังหวัดเพชรชบุรีอีกด้วย
ทีนี้ค่ะปมเหตุเนี่ย
มันเกิดจากการที่หลานชายของผู้ตาย
ก็คือตามิ้มเนี่ยนะคะ ได้พาลูกสาวของนายผาดโผนเนี่ยไปอยู่กินกัน
แล้วทีนี้นายผ่านผลก็เลยบอกว่า
งั้นตามิ้มเนี่ยจะต้องมาเป็นผู้ใหญ่มาสู่ขอ
ต้องมาสู่ขอลูกฉันให้ถูกต้องตามประเพณี
แต่ว่าวันที่ตามิ้มไปเจรจาเนี่ย
ไม่ได้เจอตัวของผู้ต้องหานะ
เจอแค่แม่แล้วก็ปู่ย่าของฝ่ายหญิงไม่เจอนายผาดโผน
ทีนี้ค่ะตรงนี้แหละมันก็เลยเป็นชนวนโกรธแค้น
ลงมือในเมื่อจะมาสู่ขอลูกฉัน

ก็เลยเนี่ยค่ะเป็นชนวนให้โกรธแค้นแล้วก็ลงมือตามไปเจาะยิง
จนตามิ้มเสียชีวิตนะคะ